สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ วันนี้อยู่กับ

ได้เวลาของการบริหารจัดการเงินทองของเราแล้วนะคะ

ปีหน้าเนี่ยยังคงมีปัจจัยขับเคลื่อนใดนะคะ
ที่เอื้อต่อการลงทุนบ้างแล้วเราจะมีกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไร

กับช่วงของคุยกับมือโปรโดยบลจ.อบดีนนะคะ

กับทางด้านของคุณพงธารินทรัพยานนท์นะคะ
หัวหน้าฝ่ายตราสารหนี้อเบอร์ดีนประเทศไทย

ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ

เพราะเราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแข็งแกร่งทีเดียว

เครื่องจักรกลทุกตัวเนี่ยพร้อมทำงานเต็มที่แล้ว
เอาก่อนอื่นผมว่าเป็นตัวเลขที่แข็งเกินเกินคาดจริงๆ

สี่นะครับคงสามกลางๆสามปลายๆ
ตอบสั้นๆคือยัง นะครับยัง
แต่ในมุมมองของเราเองเนี่ยในปีหน้าเนี่ยในปี สองพันสิบแปดค่ะ
เราคิดว่าคุณภาพเนี่ยจะดีขึ้นเยอะนะครับ
จะเป็นหลายหลายเครื่องจักรแล้วล่ะที่ที่ทำงานพร้อมกันแล้วคราวนี้
ส่วนเราคิดว่าปีหน้าเนี่ยจะมีทั้งส่งออก นโยบายการคลัง
แล้วก็ลงทุนแล้วก็บริโภคที่จะกลับมาหมด

ในมุมมองของเราอะเราคิดว่าต่ำไป
เราคิดว่าน่าจะเห็นประมาณเกินน่าจะเกิน

ไม่ใช่แค่การส่งออกก็คือมีเครื่องจักรหลายตัว
รวมถึงการท่องเที่ยวก็มา เหมือนกัน นะคะ ถูกต้องครับ

จะส่งผลอย่างไรต่อตลาดตราสารหนี้คะครับ
คือเวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจดี

ตราสารหนี้มันมีโอกาสที่จะ perform ไม่ค่อยดีนะ

เศรษฐกิจดีหุ้นก็จะน่าจะดี
นี่ก็ไม่น่าจะดีมาก นัก ใช่ ค่ะ

ชาติเราเนี่ยน่าจะยังคงดอกเบี้ยอยู่

เราคิดว่ามีโอกาสที่จะเพิ่ม

ดูน่าสนใจ นะคะ น่าดึง่ ดูดให้ ลงทุน นะคะ เอางั้นแล้วกัน ใช ครับ ครับ

ส่งผลอย่างไรไหมคะต่อต่อตลาดของเราเองด้วย

เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ แต่มันไม่มีอะไรร้อยหรอก ค่ะ

ผมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ณเดือนธันวาแต่ผมว่าทุกคนน่ะ

ปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาจะต่
อีกมากแค่ไหนในในมุมมองของ

ค่อย ทีละยี่สิบห้า ค่อย

เขาก็ถ้าจำเป็นต้องเพิ่ม

ยังไม่ถึง เป้าหมาย ค่ะ ก็คือ มันต่ำไปอะคือ เศรษฐกิจมันดีมากแล้วล่ะเราก็น่าจะเพิ่มบ้าง
แต่เพราะว่าเงินเฟ้อมันไม่สูง เขาก็แค่เพิ่มทีละนิดๆหน่อยๆอืม ค่ะ
คงไว้ได้ที่ หนึ่งจุดห้า ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไปถึง สี่ เลยอย่างเงี้ย

ดอกเบี้ยนโยบายนะอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ถ้าจะขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้า
พูดถึงของสหรัฐอเมริกา ก็จะมาเท่ากับของไทยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช่ครับ
อันนี้นักลงทุนจะต้องมีวิธีคิดอะไรยังไงบ้างไหมคะ เอ่อผมว่าจริง
ถ้าเราพูดถึงแค่ตัวเลขนี่จริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีความหมายอะไรมากนักหรอก
คือมันมันเกี่ยวกับว่าทิศทางของดอกเบี้ยมากกว่า
คืออเมริกาเนี่ยเขาเพิ่มมามาพักหนึ่งแล้วนะครับ
คือเขาเริ่มจากศูนย์ตอนนี้เขาก็มาถึง หนึ่งจุดสองห้า แล้ว แล้วก็จะไป หนึ่งจุดห้า

แต่จริงๆแล้วถ้าจะดูว่า เอ่ออะไรน่าสนใจมากกว่า
จะลง Treasury อเมริกาหรือเปล่าหรือเมืองไทย
อะไรอย่างนี้ เราต้องมาดูว่าใน หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า
นโยบายการเงินมันจะกระทบราคาของพันธบัตรของประเทศนั้นๆยังไง
มันควรที่จะกระทบในเชิงลบ
แต่เมืองไทยเนี่ยเขายังคงอยู่
ส่วนมันไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรมากสักเท่าไหร่ที่จะมาดึงราคาลงนะ
ที่จริงเรามองในเรื่องของหุ้นเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหุ้นกู้เอกชนก็ดี
จะมีกลยุทธ์ในการลงทุนแนะนำอย่างไร
ถ้าบอกว่าไม่อยากรับความเสี่ยงมากเกินไปจากหุ้น

สำหรับนักลงทุนที่ คิดว่าหุ้นอย่างที่บอก
หุ้นมันเริ่มแพงแล้วอยากจะมาพักเงิน

หรือจะเป็นตราสารหนี้เมืองนอกก็ได้
ก็คือพันธบัตรรัฐบาลในตลาดเกิดใหม่
ใช่ครับนะคะ แล้วถ้ามองในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุน
นักลงทุนสนใจและอยากลงทุนใน ตราสารหนี้ครับ
บลจอบดินมีคำตอบหรือมีเครื่องมือตอบโจทย์นี้ไหมคะ? ครับ
ซึ่งกองนี้ก็จะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้
แต่อยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา
หรือ emerging market นะครับ ก็คือใช่ ก็คือเน้นประเทศกำลังพัฒนา

มีไทยในนั้นบ้าง นะครับแต่แต่ ไม่เยอะนะครับ อา ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมองว่าเหมาะกับนักลงทุนในจับจังหวะตลาดในภาวะนี้เลย
ใช่ก็ก็มันมันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สมมุติว่า

แต่เราก็ยังอยากมียังไม่อยากลดความเสี่ยงมากเท่าไหร่

สำหรับเครื่องไม้เครื่องมือที่เอามาตอบโจทย์กับภาวะในตลาดปัจจุบันนะคะ
ที่วันนี้คุณพงธารินฉายภาพให้พวกเราฟังค่ะ

คุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องราวการลงทุนที่เรานำมาฝากกันค่ะ

ช่วงหน้าไปติดตามเรื่องราวดีๆในช่วงของออมสินเพิ่มสุขกันบ้างค่ะ